อย่างที่บอกกันไว้นะคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องและห้ามพลาดจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่คิดถึงพี่หนุ่ย

ใช่ค่ะ พี่หนุ่ยมาแล้วอยู่ไหนล่ะพี่หนุ่ย

วันนี้มีอะไรมาโชว์คะ เอางานไทย

โอ้โห นี่เขาอยู่โลกไหนคะพี่หนุ่ย

คือภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในจอด้านหลังเนี่ย

เวลาเราดูทีวีแล้วก็ดูผ่านจอสี่เหลี่ยมใช่ไหม

คือเขามีโลกทั้งใบครอบตัวเขาอยู่

คือวันที่เราจะสามารถกระโดดเข้าไปอยู่ใน

เหมือนเราเป็นเสมือนหนึ่งในคนในเหตุการณ์

นี่แหละตอนนี้ได้ยินเสียงการยิงปืนอยู่ใช่ไหมฮะ

คือสิ่งที่คุณดิวกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่า
เขาเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในนักรบที่เขาอยู่ในภาพของเกมนี้

ทั้งคุณมิ้วคุณมิ้นแล้วก็คุณผู้ชม
ผมเล่าเนี่ยไม่เท่าตาเห็นเอง ค่ะ
ต้องเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นครับ

อยากจะเผื่อแผ่คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะค่ะ

ค่ะเดี๋ยวให้คุณหนุ่ยได้ลุยเลยว่าแขกรับเชิญเป็นใครบ้าง
แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไร ใน งานบ้าง นะคะ ค่ะ ได้ เลย ได้เลยนี่วันนี้ ผมมีคุณขิมนะครับนะเป็นผู้จัดการ
โครงการอยู่กับเราด้วยนะครับนี่เดี๋ยว
คุณดิวครับ ผู้ผู้พิการทางสายตา ครับ
เดี๋ยวหลบนิดนึงนะฮะ หลบนิด นึงเดี๋ยวเราขอคุยกันนิดนึงนะครับ โอเคครับได้ได้พี่ได้ครับได้
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวมาโดยตลอดจะทราบว่าปีนี้ครบ สิบ ปีพอดี
เป็นการจัดงานต่อเนื่องนะครับ สิบ
ก็เป็นค่ายหนังสือเกมสื่อ

ครับนะครับก็มีสื่อหลากหลายมากมายเลย
อ่า ตั้งแต่เป็น magazine ไปถึงดิจิตอล อ่านะ

ใช่ ครับผม ต่างๆอ่าทีนี้แน่นอนพอมาร่วมมือกัน

ที่ผ่านๆมาเนี่ยต้องบอกว่า เก้า ครั้ง สิบ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าจำนวนนักเล่นเกมในในโลกนี้

คนที่มีประสบการณ์เคยเล่นเกมแล้ว

มักจะไม่ออกไปจากจากวงการ

ก็ปีนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ

ปีที่เรา จัด งาน เกมมา ใช่ อ่า หนึ่ง ทศวรรษเลยครับ
ซึ่งวันนี้ณจุดที่เรามาถึงจุดนี้เนี่ย
มันเป็นจุดที่เราสามารถพูดได้เต็มปากแล้ว

เต็มปากจริงๆ ใช่เลยพูดได้เต็มปากเลย ใช่ครับ อ่า
ซึ่งในแง่ของจำนวนคน ที่มาร่วมงานนะ ฮะ

Southeast Asia ด้วย คือถ้าเทียบกับภูมิภาคนี้นะคร

ใช่ครับ มาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยสู้เราไม่ได้

คนไทยหรือนักเล่นเกมเมอร์อ่าโทษนักเล่นเกมชาวไทยเนี่ย
มีมีเขาเรียกว่ามีจิตร่วมกิจกรรมสูงมาก

ฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่ถ้าอยาก
ลูกๆกำลังเล่นสนุกอะไรอยู่นะครับนี่งานนี้จะเป็นงานเดียวที่
จะได้อัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันว่าทั้งวงการนะครับในปีนี้และ
ปีหน้าจะมีความน่าสนใจอะไรอย่างที่คุณดิวถืออยู่นะที่กำลังใช่
นะครับ ปีนี้ มาออกบูธใหญ่เลย ใช่ปีนี้มา ใช่ครับ ซึ่งซึ่งหาได้หายากมากนะครับ

โดยปกติเนี่ยจะผ่านตัวแทนจะผ่านคนขาย ต่างๆมา ใช่ครับ
คนที่เล่นเกมรู้จักดีก็ญี่ปุ่นแท้ใช่
ที่คุณ ดิวเล่นอยู่เนี่ย เอามาให้ลองกันเลย ครับครับ อ่า
คือของเพิ่งออกแล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ
คือเรื่องใหม่แบบนี้เนี่ยผมผมอยากให้ลอง
การลองไม่จำเป็นจะต้องซื้อทุกครั้งทุกชิ้นนะครับ ใช่ครับ
มาลองให้รู้ว่าประสบการณ์ในอนาคตเนี่
มุมมองของการเล่นเกมแบบใหม่มันจะเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นจุดพิสูจน์ว่างาน นวัตกรรมเนี้ย
ครับ คนหรือชาวโลกเนี่ยจะตอบรับไหม
ถ้าตอบรับนะครับ มุมมองในการเล่นเกม
ในการดูอินเทอร์เน็ต ในการ ดู หนังใช่ ดู หนัง
ในโลกยุคอนาคตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
อีกหน่อยเราจะไม่ได้นั่งดูหนังในจอสี่เหลี่ยมใหญ่ ๆ อย่างเดียวละ
เรากำลังจะเข้าไปเป็นเหตุการณ์หนึ่งของตัวละครในหนัง ใช่
แล้วอยากดูตัวละครมุมไหนเนี่ยก็หมุนได้เลย
ถูกต้องเลยนะฮะ อันนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเองต้องมาดู
เวอร์ชันใหม่ก็คือมันเพิ่มความสามารถอะไรเยอะเลย
ก็คือตัวสเปคเครื่องก็จะแรงขึ้น นะครับแล้วก็เอ่อรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเนี่ยครับ

เพราะว่าเล่าด้วยทีวีหรือเล่าด้วยปากนี่
ครับ ฉะนั้นต้องมาดูความคมชัดสูงสุดว่าเป็นยังไงนะครับ
ทีนี้สิ่งที่เราทำในช่วงพิธีเปิดนะครับ

เราจะเริ่มพิธีเปิดเนี่ยเข้าสู่เวทีงานเนี่ย

การแสดงความอาลัยถวายนะครับ

ด้วยวิธีการก็คือชาวเกมเมอร์ทุกคน

ที่ผ่านมาเนี่ยเราเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์นี้

เพื่อที่จะแสดงออกถึงความอาลัยในครั้งนี้ นะครับครับ
เราเอามาแปลงนะครับเป็นเพลงของพ่อหลากหลายบทเพลงนะ
เพลงต้นไม้ของพ่อคุณดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับหรือว่าเพลงชะตาชีวิตหรือต่าง
คุณจะได้ฟังในรูปแบบ แปด บิตในงานนี้นะครับ และเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกัน
อันนี้ผมว่าหลายๆเกมเมอร์ต้องมาร่วมกันเลยนะครับ สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้ใช่ครับ
เรามีการมอบรางวัลชื่อว่า Lifetime Achievement Award นะ
ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเราจะมอบเป็นเกียรติในเรียกว่าชีวิตการทำงานของน้าต่อยเซมเบ้เลยนะครับ
เป็นการแสดงออกของมหาชนชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ
แล้วก็มีการประมูลของเด็ดนะจากเกมเมอร์แล้วก็ดารา caster ชื่อดัง
น้าต๋อยเซมเบ้ขึ้นรับรางวัลนะครับวันเสาร์
เวลาจะอยู่ด้านล่างนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
มาร่วมดื่มดำและชื่นชมกับเกียรติภูมิในชีวิตการทำงานของน้าต่อยเซมเบ้
ตลอดสามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ครับ
คุณมิ้นยังยอมรับเลยเนี่ย ว่าเขา greatest จริง
ไม่ได้คลิปที่เขาทำเองนะ มีฝรั่งแอบถ่าย ไปถ่ายไว้
คุงรู้สึกยังไงเมื่อสัก ครู่เห็นเล่น แบบมันเลยอะนั่นน่ะสิฮะ
คือเรียกว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะ
เพราะเดิมทีผมเล่นเกมตู้เนี่ยมันเป็นหน้าจอบนสี่เหลี่ยมธรรมดา
แล้วก็เนื้อเรื่องไม่ได้เป็นเส้นตรงคือมุมกล้องบังคับ
เหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องที่แบบเป็นอีกโลกหนึ่ง
คือไม่ได้แค่เฉพาะอยู่ด้านหน้า แต่มัน คือ อ่า
ทั้งเงยหน้าทั้ง ก้มหน้าได้หมดทุก อย่างเลย คือเราเห็นหมดเล ใช่
มันตกใจกว่าไหมเวลามันแบบโผล่เข้ามาอะไร
ใช่เพราะบางครั้งเหมือนกับว่าบางทีเหมือนกับเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นจริง
แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันตกใจแบบเราไม่ทันตั้งตัวบ้างก็มี
อันไหนเล่นง่ายกว่ากันคะเกมที่เป็นแบบเกมเล่นเล่นตู้กับเล่นอย่างนี้
เพราะว่าต้องมีเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้วก็การตอบสนองที่ต้องเหนือกว่าเดิม
เพราะมันคือมุมมองที่ไม่ได้แบบว่าเราต้องเป็นเส้นตรงมันไม่ใช่

แต่มันมันกว่า มันเหมือนจริงว่ะ ระวังทุกด้านมันเหมือนเหตุการณ์จริง
ตอนนี้ผมห่วงอย่างเดียว เทคโนโลยีดูก้าวหน้านะ ค่ะ
แต่ผมห่วงว่าเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยใครใส่แว่นเข้าไปนะ

ซึ่งตอนนี้ผู้ผลิตเขาก็เตรียมทางออกไว้

กระตุกปลั๊กหลุดปุ๊บก็ ออกมาเลยออกทันทีจอดับจ้า

บอกคุณผู้ชมหน่อยว่ามีค่ายอะไรมาบ้างที่เป็นค่ายจากต่างประเทศ
ปีนี้อเมริกาส่งทวิชมา นะฮะ ใช่ครับ
สิงคโปร์ จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่นมาหมดเลย ญี่ปุ่น ใช
ก็ปีนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มจริง ครับ
เราเนรมิตพื้นที่เนี่ย เอ่อมี สี่สิบ กว่าแบรนด์
ทีที่เกี่ยวข้องกับเกมเนี่ย เข้ามาร่วมจัดแสดงบูธนะครับ ถูกต้อง อ่า
ซึ่งใน สี่สิบ กว่าบูธเนี่ยอย่างตัวไฮไลท์เลยนะครับ
เป็นเกมที่เรียกว่ายอดฮิตมากในประเทศไทยนะครับใช่ใช่
ครับ ก็จะเอามาจัดแสดงด้วยแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับ อืม
ถูกต้องเลย พื้นที่ทั้งหมดกว่าหมื่นตารางเมตรนะครับแล้วก็มี สิบ ไฮไลท์พิเศษเลย มาโชว์นะครับ ใช่ครับ
ประกวดคอสเพลย์ในวันเสาร์ใครที่ชื่นชอบเรื่องตัวละครการ์ตูนเกมต่างๆ มาดูได้ว่ามันสนุกจริงๆนะ
เป็นคอสเพลย์ที่เอ่อสร้างสีสันเป็นอย่างมากอ่า
แล้วก็เงินที่เราไปร่วมประมูลสินค้าอะไรกันเนี่ยนะครับที่มีดาราต่างๆ มากมาย
คุณวูดดี้ส่งของมา คุณเจเจตริน
คุณ ก๊อฟอะไรนะ Fucking Hero นะครับหลายคนนะครับมีประมาณ สิบ คนเนี่ยคุณก๊อฟ Fucking Hero ครับ
เราจะเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปช่วยผ่าตัดให้กับเด็กโรคหัวใจ

ซึ่งในอดีตเราช่วยไปแล้ว สิบสี่ คนนะครับ อ่าเราหวังว่าปีนี้ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าทุกคนพร้อมใจกันแล้วมาร่วมกับสีสันตรงนี้นะครับ
เราจะได้เงินตรงนี้เนี่ยมากกว่าเพื่อไปช่วยเด็กสามารถจะผ่าตัด
แล้วก็หายจากอาการป่วยโรคหัวใจได้
ส่วนวันอาทิตย์ก็ยังมีไฮไลท์ อีกหนึ่งอันนะครับ ครับฮะ
คือเป็นเรียกว่าเป็นอาชีพใหม่ ของวงการเกมแล้วกัน อ่า
นักพากย์เกมระดับชั้นนำนะครับกว่า สามสิบ ชีวิตเลย อ่า
ไปจอยได้ สามสิบสี่สิบ ชีวิต ใครไม่ใช่แฟนๆไปดูกระแสใหม่ ใช่

เด็กยุคใหม่ๆเขากรี๊ดใครเขาชอบใคร

ถูกต้อง อันนั้นคือนักพากย์เกม ตอนนี้เรากลับไปหาผู้ประกาศข่าวก่อนครับ นะครับ
อยากจะเป็นนักภาคเกมกับเขาบ้างค่ะคุณหนุ่ยคะ

ได้ดีรายได้ดีเขาเล่นเกมไปแล้วเขาพากไป
เห็นหลานดูในยูทูปนั่งดูกันแบบว่าข้าวไม่ยอมกิน
ถามว่าทำอะไรพี่จะทำอะไรอ๋อ

แล้วก็จะมีคนภาคว่าทำแบบนี้ไปทางนี้แบบไหน

ก็ถ้าผู้ใหญ่อย่างเราก็ไปศึกษา

แต่หลายคนก็ เก่งภาษาญี่ปุ่นจากการเล่นเกมนะ ใช่ ใช

ก็เชิญชวนไปร่วมงานนี้เดี๋ยวมีโอกาสจะไปร่วมงาน ด้วยนะ ครับ นี่ ศุกร์เสาร์